อุบัติเหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นกับไทย
ใกล้กับไทยรัฐทีวีนะคะรถเนี่ยป้ายแดง
ฉันไม่แน่ใจว่าคนขับเนี่ยป้ายแดงหมายถึงมือใหม่ด้วยหรือเปล่านะคะ
เปลี่ยนเลนกระทันหันค่ะเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ
เปลี่ยนเลนปั๊บเลยนะคะก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุตามคลิปนี้ค่ะ
สงสารคันนู้นน่ะ ใช่ ค่ะ เขาก็มาของเขาดีๆอะนะ เนี่ยฮะ
ทำถูกแล้ว วิ่งเร็วอยู่ขวาอะนั่นไง นะ แล้วมาทางตรงด้วย อะไรของเขา
รถเก๋งสีขาวอะป้ายแดงอะเห็นไหมฮะ นี่นี่

ใช่ไหมคะก็ต้องไปวกรถกลับมาใหม่
นักขับป้ายแดงนะคะนี่แหละค่ะเห็นไหมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ
หากรถเปลี่ยนเลนปั๊บเลยนะคะไม่ดูว่าด้านขวามือของตัวเอง
มีรถวิ่งมาหรือเปล่านะคะทำเอาเก่งที่เขาวิ่งเลนขวามาอยู่ดี
ถูกกระแทกจนกระทั่งรถปีนเกาะกลางถนนขึ้นไป

ชาวเน็ตเนี่ยก็มีความเห็นคล้ายกันนั่นแหละ
บอกว่าคนขับป้ายแดงถ้าไม่ประมาทก็มักง่าย
ประมาทก็คืออาจจะมือใหม่เพิ่งหัดขับเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แต่มักง่ายคือรีบเปลี่ยนเลนเพื่อจะหักเข้าทางด่วนไง
แต่กรณีนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในจากกรณีไหนก็ตาม
คนขับรถเก่งป้ายแดงผิดเต็มผิดแน่นอน

ก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยท่านรอดูก่อนว่าไม่มีรถเอาให้ชัวร์นะคะ